คุณผู้ชมสบายใจกันหรือยังคะถ้ายังไปต่อค่ะไปชิวไปชมไปแชะที่พัทยา
โอ้โหที่นี่นะราคาอาหารหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านค่ะ
ให้ดูกับตาเองเลยนะคะอ่านี่แค่ออเดิฟนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะนี่ร้านอาหารนาเกลือเดี๋ยวจะเห็นวิวเป็นประสาทสัจธรรมด้วย
ก่อสร้างมากว่าสามสิบปีแล้วนี่ ไม่ ของแท้ เอานึกว่าหุ่น อันนี้เป็ดหรือห่านเป็ด
ไม่แน่ใจนี่เห็นไหม ประสาทสัจธรรมนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะโหยสวยมาก โอ้โหสวยสวย สวย
แล้วร้านอาหารเนี่ยตั้งอยู่ติดริมทะเลด้วยนะลมพัดเย็นโอ้ย
นี่นะชิมไปชมไปแชะไปอาหารก็อร่อยวิวก็ดีดีนี่อะไรล่ะคะ
เนื้อปลากระพงแล่ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้คุณผู้ชม

ปลากระพงทอดกรอบราดซอสน้ำปลา
ทานง่ายด้วยนะคะมาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ

เขาบอกว่าเพื่อให้ซอสน้ำปลาเข้าถึงเนื้อทุกอนู

ไซส์ของปลากระพงที่นำมาทำเมนูเนี่ย
สักประมาณตัวละหนึ่งกิโลกรัมไม่ต้องใหญ่เกินนะคะอ่า ครับ
นี่แหละแหมเห็นดอมกลืนน้ำลายนะเห็นอยู่นะ
เสิร์ฟพร้อมอะไรยำมะม่วงสด

ร้อน อันนี้มันคู่กันดีดี
ส่วนนี้กุ้งซอสมะขามค่ะ

ของชอบเลยใช่ไหมเฮ้ยก๊อฟ

ห่อหมกทะเลลูกมะพร้าวอ่อน

ข้าวอบสับปะรดก็มาเถอะ

ซีฟู้ดเนี่ยใครสายซีฟู้ดนะนี่
ร้านนี้เลยนะคะอ่า

ให้คุณผู้ชมที่เป็นมุสลิมได้รับประทานกันด้วยนะคะ

เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้า

ผ่านทางเพจประสาทสัจธรรมนะคะ
หรือว่าโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ

ตายแล้วเอามาให้ดูแต่เช้าแบบนี้พี่ปุ้ย

ร้านครัวนาเกลือเมืองพัทยา

ล็อกเป้ากุ้งซอสมะขามไว้แล้ว นะ